วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะคันหนึ่งขับออกจากช่องทางด่วน
แล้วก็ข้ามถนนเพื่อเข้าไปในสำนักงานประปาสาขาบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่ว่ามีรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งชนอย่างจังนะครับ
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดริมถนนบางนาตราดหน้าสำนักงานประปาสาขาบางมะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
พุ่งตรงไปยังสำนักงานประปาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างกระทันหัน
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายอเนกนาคนาคาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บพังเสียหายล้อพับท่อไอเสียหลุดออกมา
ขณะที่รถกระบะคู่กรณีมีร่องรอยถูกชนอยู่ด้านซ้ายช่วงท้ายรถ
ตำรวจสพบางประกงเข้าตรวจสอบและเคลื่อนย้ายพ้นกิดขวางจราจร
ก่อนที่จะเชิญคนขับรถกระบะไปสอบปากคำที่โรงพัก
อีกรายเกิดขึ้นตรงสามแยกไผ่ขวางถนนสายหลวงฤทธิ์ตะบนเมืองเก่า
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีน้ำเงินท้ายรถถูกชนพังยับเยินอยู่ข้างทาง
มีผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน
ห่างออกไปพบรถเก๋งนิสันสีขาวอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินเช่นกัน
คนขับและหญิงเจ้าของร้านกล้วยทอดได้รับบาดเจ็บ
อีกคันเป็นรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
พบนายวิโรธวงเดชอนันต์อายุห้าสิบหกปี
อดีตเลขานุการนายกอบตพนมสารคามถูกทับเสียชีวิตอยู่ที่นั่งคนขับ
ผู้ภัยเร่งนำผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนส่งโรงพยาบาล
และนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถ
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวิโรธผู้ตาย
ขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์มาด้วยความเร็ว
และชนรถเก๋งโตโยต้ายาริสตกข้างทาง
ชนกับเสาไฟฟ้ามีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน
จากนั้นขับรถหลบหนีมุ่งหน้ามาถึงจุดเกิดเหตุ

และรถเก่งที่จอดซื้อกล้วยทอดอยู่ข้างทาง
ก่อนที่จะเสียหลักพลิกคว่ำทับตัวเองเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดยโสธรกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายอ้อยภาริการอายุ สี่สิบสาม ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บนอนหมดสติอยู่ภายในบ้านร้างหลังหนึ่ง
ในตะบนตาดทองอำเภอเมืองยะโสธร
จากการตรวจสอบพบว่าศีรษะแตก
จึงทำบาดแผลแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล
เพื่อนคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์ระบุว่า

กำลังใช้ค้อนทุบผนังความสูง สอง เมตร

จู่ผนังปูนอีกด้านก็พังลงมาทับศีรษะอย่างจังจนหมดสติ
ช่วยกันยกปูนออกแล้วรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ